ไปอีกที่หนึ่งนะครับไปเที่ยวชมวิถีชีวิตของดีของเด็ดที่
อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ไปดูของดีของอร่อยที่นั่นด้วยครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับไปกันที่บ้านหนองเวงเรืออำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ที่นี่เขากำลังจัดโครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปณวัดวิถี
ก็มีการเปิดให้กับนักท่องเที่ยวได้มาชมแล้วก็เรียนรู้วิถีความเป็นอยู่ของชาวบ้านในอำเภอกว่าสี่หมู่บ้านนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างสารปูตา
ที่นี่แหละครับที่เปรียบเสมือนเป็นสารหลักเมืองของคนในชุมชนบ้านหนองแวงเรือนะครับ
แล้วนอกจากนี้ก็ไปเที่ยวชมเรียนรู้วิถีการทำสินค้าโอท็อปของชุมชน
มีอะไรบ้างเสือครับและผ้าขาวม้า
นอกจากนี้ยังมีการสาธิตวิธีการทำอาหารอร่อยผมบอกแล้วของอร่อยต้องมีครับ
เป็นของเด็ดของดีในชุมชน
อะไรรู้ไหม นี่กำลัง จะเริ่มทำเลย อะไรคะ
นี่คือ เคี่ยวถั่วครับ
เคี่ยวถั่วและการทำกล้วยเบรกแตก

นี่ไงทานแล้วเบรกแตกจริงคุณ
หยุดไม่ได้นะ ใช่อ่า
เขาบอกว่าความอร่อยนี่ถึงกึ๋นเลย
อย่างที่บอกมันเบรกแตกจริงหยุดไม่อยู่แล้วครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีครบเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของดีของเด็ด
และเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีเสน่ห์ไม่แพ้ที่ไหนเลย
เห็นแบบนี้แล้วบอกว่าพลาดไม่ได้นะ
ใครที่ชื่นชอบอยากจะไปเรียนรู้วิถีชีวิตแบบนี้
เปิดมุมมองใหม่ครับลองไปเที่ยวชมกันได้
ที่โครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีที่บ้าน
หนองแวงเรืออำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ไปจ้า นี่โอ้โหแต่ละคนบอกโอเคโอเคมาเที่ยวที่นี่แล้วโอเคนะจ๊ะ
ได้เห็นวิถีชีวิตชุมชนแล้วก็ได้ไปกินขนมพื้นเมืองพื้นบ้าน
ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ได้ไปแบบท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนจริงๆนะคะแล้วก็มีสินค้าโอท็อปของดี
ของชุมชนเยอะแยะมากมายที่ชาวบ้านเขารวมกลุ่มกันทำขึ้นมา
คุณเห็นไหมมีผ้าเข่าม้ามีแบบเสือมีของกิน
ทุกอย่างที่มันเป็นของโอท็อปของดีของเขาไปเที่ยวไปชมไปซื้อของมาฝากกันได้นะจ๊ะ